สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เวลาดีที่เก่าเวลาเดิมแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
ถ้าบอกว่าสีสันนะครับต้องมีเรื่องอะไรที่น่ารักนะครับ
คุณผู้ชมจับตาคลิปนี้ดูให้ดีด้วยกัน
ไปด้วยกันเลยนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนชุดที่แบบไม่เหมือนใครนะครับ
เปลี่ยนแบบไหนจับตาดูดี
เชิญชมได้เลยครับ
ก็น่ารักจริงๆเต้นไปครับเต้นไปเอ๊ะเปลี่ยนชุดตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมเอาเอาเอาเปลี่ยนชุดอีกแล้วตาไม่ไวมองไม่ทันแน่นอนครับนี่คือการเต้นเปลี่ยนชุดที่กำลังมาแรงครับ น้ำน้ำน้ำครับเจอน้ำแล้วเย่เย่ห้องห้อง
งานนี้อย่าช้าใหญ่กระโดดแล้วก็ลอยก็ไหว้สิครับ
อ้าว งานนี้ขออีกรอบ
เห่าพอเป็นพิธีแล้วก็กระโดดอีกรอบเผินไปเลยครับ

ภาพที่เห็นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ปล่อยให้ไหลไป
ลอยลงสู่ทะเล จะทำตามวิถีของฉันไม่มีเลื่อนเวลา
ทั้งงานแต่งเหมือนเดิมเรียนหนังสือก็ตามเดิม
กินข้าวก็ตามเดิมขายของก็เหมือนเดิม
เพราะเราสุขไปกับน้ำครับ แม่แม่แม่แม่เจ้าบีเกิลตัวน้อยตัวนี้
เจอเพลงชาติเป็นไม่ได้ร้องแบบหอนตามเลยทีเดียวนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ